ขณะที่ขบวนพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้เคลื่อนผ่าน
ภาพนี้ค่ะทำให้ผู้บัญชาการทหารเรือออกมาชี้แจงนะคะ
ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้เห็นขบวนพระบรมศพอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
จากการที่มีการแชร์และเผยแพร่ภาพทหารคุกเข่าวันทยาหัตถ์
ขณะที่ขบวนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลสิริราชพลเรือเอกณอารีนิต
ผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่าท่านี้ไม่เคยมีในแบบฝึกมาก่อน
แต่ได้อนุญาตให้ใช้ท่าคุกเข่าวันทยาหัตถ์และฝึกนักเรียนในเรือเพียงคืนเดียว
เพื่อใช้ถวายบังคมพระบรมศพเพราะเห็นว่าจากการที่ประชาชนเดินทางมาร่วมพิธี
ส่งพระบรมศพเป็นจำนวนมาก หากทหารเรือยืนอาจจะทำให้ประชาชนมองไม่เห็น
จึงมีแนวคิดให้คุกเข่าลง ภาพจึงออกมางดงามอย่างที่เห็น และทำให้เป็นท่าเคา
ศไทย เพื่อแสดงถึงท่าเคารพของทหารที่รวมเข้ากับวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของไทยค่ะ